ตำรวจอิรักได้เปิดเผยภาพวินาทีสำคัญในการจับกลุ่มเด็กชายมือระเบิดฆ่าตัวตายรายหนึ่ง ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
ก่อนหน้าที่วัยรุ่นคนดังกล่าวจะจุดชนวนระเบิดสังหารผู้บริสุทธิ์ในเมืองเคอร์คุกทางตอนเหนือของประเทศ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังจากที่ได้เกิดเหตุระเบิดในงานแต่งงานที่ตุรกี
ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณอันตรายนะครับว่า
เยาวชนกำลังตกเป็นเครื่องมือในการเป็นอาวุธสังหารให้กับกลุ่มไอซิส
ก็คือภาพจากสถานีโทรทัศน์เคอร์ดิสถาน ยี่สิบสี่ บันทึกเหตุการณ์นะครับ
ขณะที่ตำรวจอีรักษ์สามนายบุกเข้าจับกลุ่มเด็กชายรายหนึ่ง
ที่ต้องสงสัยเป็นมือระเบิดฆ่าตัวตายบริเวณมัศยิตของชาวมุสลิมนิกายชีอะ
ในเมืองเคอร์คุกทางตอนเหนือของกรุงแบกแดดเมื่อวันอาทิตย์
หลังจากที่สามารถปลดเข็มขัดติดระเบิดออกจากตัว
ของวัยรุ่นรายนี้ได้เป็นผลสำเร็จ
โดยวัยรุ่นคนดังกล่าวมีอาการตัวสั่นแล้วก็ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัว
ขณะที่ถูกตำรวจลากตัวออกจากที่เกิดเหตุนะครับ
ทำกลางเสียงปรบมือของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ตำรวจเมืองโคคุกเปิดเผยว่าเด็กชายคนดังกล่าวพยายามที่จะจุดชนวนระเบิด

นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะครับว่าเด็กชายคนดังกล่าวเดินทางเข้ามาในเมืองนี้ได้ราว ห้าถึงหก วันแล้ว
แรงจูงใจในการก่อเหตุอย่างไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด
การจับกลุ่มตัววัยรุ่นชายรายนี้มีขึ้น
หลังจากที่ได้เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย
ตีงานแต่งงานในเมืองกาเซียนเตฟของตุรกีในวันเดียวกัน
ซึ่งเหตุโจมตีดังกล่าวสังหารผู้เคาะร้ายไปถึง ห้าสิบเอ็ด คน

โดยหลังจากที่เกิดเหตุนายเรเจฟเทยิปแอโดอัน
ประธานธิบดีตุรกีระบุว่าผู้ลงมือก่อเหตุ
เป็นเด็กที่มีอายุระหว่าง สิบ สองถึง สิบสี่ ปี เท่านั้น Şahin Bey'de bir değil
พร้อมระบุว่ากลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรีย
หรือว่ากลุ่มไอซิสอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีในครั้งนี้ครับ